ข่าวแรกวันนี้ผมมีหนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
คือเราเคยเห็นแล้วล่ะเรื่องของการสวด

สเบสบาสเบอร์อะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นไหมอะไรน่ะ
เออเราก็พยายามฟังอยู่มันคือคาถาอะไร
ลักษณะเนี่ยปกติน่าจะท่องคาถาอยู่เวลากลางคืนแน่เลย
อาจจะเป็นที่ที่มีไฟหลายสีนิดนึงอะไรอย่างนี้คุณเอาจ
ฉันฟังแล้วฉันอยากแบบอยากแบบขยับตัว
ถ้าเราหลับตาไม่เห็นภาพนะมันคือเหมือนการแรป
เหมือนแรปอะไรอยู่เป็นเพลงแรปอะไรทำนอง
มันมากเอางี้จังหวะเขามันมาก
บางคนฟังแล้วบอกว่านี่มันคาถากาโวกาโวหรือเปล่าเพลงกาโวกาโวใช่ไหม

มีความคล้ายประมาณนั้นแต่ว่าเราฟังไม่ออกนะฮะ
แน่นอนคลิปนี้ตรวจสอบแล้วไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทย

ตอนแรกนึกว่าที่เมืองไทยจะให้นักข่าวตามไปฟังที่สำนักเขาแต่มันไม่ใช่นะ
ให้คุณกิติศักดิ์ไปคุยกับเขาซะหน่อยดูสิจะคุยรู้เรื่องไหม
เขาต้องเขาต้องไปสืบใช่ไหมต้องไปดู
เพราะว่าต้นทางของคลิปนี้มีการไลฟ์สดอยู่ที่สำนักพ่อปู่แห่งหนึ่งที่กัมพูชา
เพื่อนบ้านของเรานะฮะก็เป็นพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายโรคภัยไข้เจ็บให้กับคนที่ไปร่วมพิธี
อาจจะเป็นภาษาท้องถิ่นเขาซึ่งเราฟังไม่ออกนะฮะ
ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะฮะเออเพื่อนบ้านเขาสวดกันแบบนี้นะฮะสำนักพ่อปู่นะครับ
สวดได้ไหม ไม่ได้ ข้างในบอกว่าลองสวดตามเขาหน่อยสิ
ผมพยายามแล้วนะแต่ฟังไม่ออกจริง จริงไม่ได้จริงค่ะ